เอาใครได้ติดตามภาพยนตร์บ้างมีภาพยนตร์ดังอยู่เรื่องหนึ่ง
ตอนนี้โฟคิงคือวัยรุ่นก็จะชอบคือถ้าเป็นในยุคดิฉันมันก็คือสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง
แต่ว่ามันมาแบบเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้ว นะคะแต่ปรากฏว่าคนที่ไปดูเนี่ย ค่ะ
ปรากฏว่าดูหนังจบแต่ยังอินไม่เลิกไงเออที่กาลสินเขาก็เลยเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ตะลุมบอลกันหน้าห้างเลยชาวบ้านแตกกันกระเจิงกลัวจะถูกลุกหลงค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นพฤติกรรมที่เรียนแบบมาจากภาพยนตร์ดังที่ได้ไปดูเนี่ยแหละค่ะ

นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่กาฬสินธุ์ช่วงเย็น สิบ ธันวาคม นายพานุพรพชนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นคนถ่ายคลิปค่ะ เขาก็เล่าว่าเขาไปเจอวัยรุ่นสองกลุ่มรวมๆเนี่ยกว่า ห้าสิบ คนทะเลาะกัน มีการทำร้ายร่างกาย แล้วก็วิ่งกันอลหม่านทั่วลานจอดรถเลยอะค่ะ โดยเกิดขึ้นบริเวณประตูทางเข้าออกฝั่งโรงหนัง เลยคาดว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเกิดจากการเลียนแบบภาพยนตร์ดังเกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นอาชีวะที่เพิ่งเข้าฉายก่อนหน้านี้
นะคะ เพราะว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้คือเหมือนมานัดเจอกันหลังภาพยนตร์จบ ตำรวจสภ.ค่ะ เมืองกาฬสินธุ์บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีใครบาดเจ็บหนักค่ะไม่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความก็คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุอาจจะเป็นเพราะความคึกคะนองหรืออาจจะมีเรื่องเขม่นกันมาก่อนหรือเปล่าหรือมาเจอกันในโรงหนังเลยเขม่นกันหรือเปล่า อ่าอันนี้ก็ต้องไปติดตามกันต่อไปนะคะ ค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ

นิษฐานเป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นน่ะนะคะแต่ว่าเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ
ก็มีกระแสจากหลายฝ่ายมองเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
พาไปดูความเห็นจากในวันอยู่บำรุงค่ะ
หนังโฟคิงเขาทำเพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่ใช่ดูแล้วคึกขนอง
พร้อมกับทิ้งคำคมไว้ว่านักเลงอยู่โรงพักนักรักอยู่โรงแรม
ป๋าวันเนี่ยกล่าวเอาไว้นะคะ ค่ะ
ดูป่าวันไปแล้วพาไปดูอีกคนนึงค่ะ
มีสอสอวันแล้วคนนี้ก็ต้องมาด้วยสสเต้นี่พี่เต้ใส่แว่นนี่
เท่มาเลยนะคะพี่เต้พระรามเจ็ด
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะคะ

คุณเต้เนี่ยโพสต์บอกว่าหลังจากไปดูภาพยนตร์เรื่องโฟร์คิงมาแล้ว ค่ะ
เพิ่งไปดูโฟคิงมามันก็ดีแต่ผมไม่อยากให้วัยรุ่นอาชีวะเอาไปเลียนแบบ
เพราะพลาดมาจะเจ็บจะบาดเจ็บล้มตายถึงเสียอนาคต
พี่ผ่านวัยแบบนี้มากว่ายี่สิบ มากว่ายี่เอามา มากว่า ยี่สิบกว่าปีแล้ว กว่าปี ยี่สิบกว่าปีละอ่า

ย้ำแบบนี้นะคะอ่าเนี่ยเป็นความเห็นจากหลากหลายฝ่ายที่ที่มองถึงเหตุการณ์แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
คือมันเป็นข้อสันนิษฐานก็จริงแต่มันประจวบเหมาะไง
ทำไมช่วงเวลาที่ภาพยนตร์ดังกำลังมีกระแสอยู่เอ๊ะทำไมตีกันบ่อยขึ้น
เห็นไหมเรามีข่าวเรื่องของการตีกันบ่อยนะคะ
ตีหน้าโรงหนังด้วยอะค่ะ
ดูให้เป็นอุทาหรณ์นะคะดูให้จบค่ะแล้วเรื่องดีมันจะอยู่ท้ายเรื่อง ค่ะ